คุณผู้ชมทีนี้เรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ย
คิดต่างอย่างเข้าใจมันก็โอเค

มันจะนำไปสู่ประเด็นดราม่าความขัดแย้งเกิดขึ้น

ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่บางแสนชนบุรีค่ะ
น้องกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยบุรพา
เขาไปนั่งดื่มกินกาแฟที่นั่น
ปรากฏว่าเจ้าของร้านนะคะอดรนทนไม่ไหว
ที่น้องมีการพูดถึงเรื่องของการเมือง
และที่สำคัญเจ้าของร้านบอกว่าคือคิดต่างได้
แต่ครั้นว่าจะดึงฟ้าลงมาต่ำเนี่ย
ดึงฟ้าสูงลงมาต่ำ

เขาก็เลยไม่ไม่ไหวนะคะสุดท้ายก็ต้องเชิญน้องออกไปจากร้านนะคะ
กลายเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะคะ
เจ้าของร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ได้มีการโพสต์เล่าเหตุการณ์ในเฟซบุ๊คเจ้าตัวนั่นแหละ
เจ้าของร้านนั่นแหละโพสต์เล่าเองเลยนะคะ
เขาบอกว่าได้มีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง

แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นทางด้านการเมือง
แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอต้องเชิญนักศึกษากลุ่มนี้
ออกไปจากร้านเพราะไม่สามารถทนฟังคำพูด
เรื่องของการดึงฟ้าสูงแผ่นดินต่ำได้
พร้อมทั้งกังวลว่าอาจจะมีการใช้สถานที่ร้านกาแฟของเขาเนี่ย
เป็นจุดวางแผนการชุมนุม
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาไปสักประมาณสิบคนได้นะคะ
อ้างว่าเป็นนักศึกษาที่ถูกทางร้านเชิญให้ออกจากร้าน
ได้มีการทวิตข้อความยืนยันว่า
เรื่องที่เจ้าของร้านพูดบางประเด็นเนี่ยเนี่ยค่ะ
มันก็ไม่เป็นความจริงเพราะกลุ่มเขาเนี่ยไม่ได้มีการจับจ้วงสถาบัน
แต่พูดถึงเรื่องของการใช้คำศัพท์ในการที่จะไปร่วมชุมนุม
ที่มีการพาดพิงไปถึงสถาบันและพูดถึงเรื่องของการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า
ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วการรวมตัวของเขาก็ไม่ถึงสิบคน
ตอนแรกมาห้าคนตอนหลังเพิ่มอีกสองคนก็เป็นเจ็ดคนเท่านั้นนะคะ
ภายหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปร้านกาแฟจุดนี้ค่ะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณธนานิตพุทธิสรรโรธอายุสี่สิบเอ็ดปีท่านนี้ค่ะ
เล่าบอกว่าช่วงสายวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยมีน้องนักศึกษากลุ่มหนึ่งเข้ามาที่ร้านกาแฟแล้วก็มาสั่งกาแฟ
จากนั้นก็มีการนั่งจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องการเมืองและพูดเรื่องของสถาบัน
เธอก็เลยพูดกับน้องกลับไปบอกว่าคือที่นี่ไม่ใช่สถานที่ชุมนุม
ก่อนที่จะเชิญกลุ่มนี้ออกจากร้านตอนนั้นทางกลุ่มนักศึกษาก็ไม่ได้มีทีท่าหรือว่าท่าทีอะไรนะคะ
เจ้าของร้านกาแฟยืนยันว่าคิดต่างได้พร้อมจะต้อนรับลูกค้าทั้งสองฝ่าย
แต่ไม่อยากให้คิดไม่ดีกับสถาบันเพราะเธอเองเป็นคนที่รักสถาบันเทิดทูนสถาบัน
เพราะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไล่ลูกค้าออกจากร้านเธอเองก็รู้สึกเสียใจ
แต่ถ้าเกิดไม่ห้ามปลามใดเลยเนี่ยก็อาจจะทำอีกจำเป็นต้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
คือเราไม่อยากให้เขาเข้ามาชุมนุมในสถานที่อย่างนี้ค่ะคือชุมนุมได้คิดต่างกับเราก็ได้เราไม่เป็นไร
เราต้อนรับลูกค้าตั้งตั้งสองสองจุดสองสองฝ่าย แต่ทีนี้มันถ้าเราไม่ไม่ห้ามเลยอะค่ะ
เขาก็จะมีเหมือนอาจจะเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้เราก็เหมือนจะกันตรงนี้เอาไว้ก่อน
ก็เลยต้องขออนุญาตแบบว่า เชิญเขาออกไปอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วที่นี่ก็ยอมรับ ลูกค้าทุกๆฝ่าย
คือทุกคนเข้ามาทานได้ ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน แต่ก็ มาทานดีกว่า
อย่ามาให้เราดึงเราไปอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่า จุดยืนเราก็คือเรารักสถาบันแค่นั้นเอง
ก็ย้ำอีกทีตามที่น้องๆคนหนึ่งเขาได้มีการทวิตเอาไว้นะว่าเขาไม่ได้เข้าไปใช้ร้านกาแฟเป็นที่ชุมนุม
เขาไปนั่งรอเพื่อนกันนะห้าหกเจ็ดคนแล้วก็สั่งกาแฟแล้วก็มีการนั่งพูดคุยกันกับเรื่องของการชุมนุม
แต่ไม่ได้เข้าไปชุมนุมในร้านแต่อย่างใด นะฮะเออ คือพูดถึงเรื่องของเหตุบ้านการเมืองอะนะ คะ
อาจจะพูดกันเสียงดงเสียงดังอะไรแบบนี้แหละตามภาษาเพื่อนแต่ว่าก็นี่แหละฮะกลายเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วหนึ่งในคนที่ไปนั่งเนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางร้านติดป้ายเลยดีไหมว่า
ถ้าจะเข้ามาในร้านนี้ห้ามพูดถึงเรื่องประเด็นทางด้านการเมือง
ล่าสุดค่ะทางร้านได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
แล้วก็ชาวเน็ตก็เข้าไปก็มีการคอมเมนต์กันอะ เยอะเลยทีเดียวค่ะ อืม ครับ
ช่วงนี้มันก็เครียดนะครับ การเห็นต่างมันก็ต้องเคารพสิทธิของคนอื่น
นะครับการอยากแสดงออกซึ่งเสรีภาพก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมไปด้วย